อากาศเย็นฝนตกไม่ได้ทำให้คู่นี้ใจเย็นเลยบนถนน
คำเดียวเป็นแบบนี้เลยฮะ
คุณผู้ชมครับนี่หน้าบิ๊กซีสายไหมนะสุขาพิบาลห้ากรุงเทพมหานคร
รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำเนี่ยเฉียวชนกับฟอร์จูเนอร์เนี่ยล้มคว่ำไปแล้วนะครับ
รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มคนขี่รถจักรยานยนต์
น่าจะเป็นผู้ชายสูงวัยที่สวมหมวกกันน็อกแต่ว่าคนที่ลงจากฟอร์จู
ดูจะหนุ่มกว่ากำยำกว่านะครับไล่เตะไล่ต่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างดุเดือด
ท่ามกลางสายตาของคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาครับบางคนก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปแบบนี้เลย
คนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะตัดหน้าหรืออะไรไม่แน่ใจแต่คนขับรถยนต์ลงมาเอาเรื่อง
สงสารคนแก่อย่าหัวร้อนอย่าใช้กำลังกันบนท้องถนน
คดีความมันจะตามมาฝากเอาไว้เตือนสติเตือนใจผู้ร่วมทางควรมีน้ำใจต่อกัน
คือห่างกันแค่สิบเมตรแต่สิบเมตรเนี่ยจังหวะเบรกเนี่ยคือถ้าไม่เบรก โอ้โหมีโอกาสชนนะครับ
เบรกปั๊บตกใจลุงน้อง ลุงลุงน้อยบอกเฮ้ยเฮ้ยคำเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับคน
มาบอกว่าลุงน้อยเนี่ยขี่รถเร็วแล้วด่าด้วยถ้อยคำหยาบๆคายๆนี่ลุงน้อยฟังลุงน้อยก่อนนะ
นะครับแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเอาทำยังไงบ้างลุงน้อย
มันพูดหลายอย่างเราจำไม่ได้เราก็ไม่อยากจะพูดไปใช่ไหม
จำไม่ได้ ใช่คำหยาบคาย ใช่คำหยาบ แล้วก็บอก
ออกมาไม่ดูเลยมันก็ด่าอีกมันก็ให้อยู่นั่นว่ามันขับรถเร็ว
เขาเดินหาเขาอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็เขาทำมือแบบเหมือนกับจะเล่นเราอะ
เราก็ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้มันก็ต่อยมันก็เตะแล้วก็ต่อยเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับลุงน้อยบอกว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างลุง
แก้มด้านขวาแล้วก็เจ็บระบมที่หลัง
คือฐานะไม่ดีไม่มีเงินไปหาหมอหรอกลุงน้อยบอก
คือถ้าคนขับรถฟอร์จูเนอร์ดูข่าวอยู่อยากให้มารับผิดชอบ
แล้วรถจักรยานยนต์ก็มีรอยถลอกด้วยนะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนคณะยาว
คนขับรถฟอร์จูเนอร์หรือว่าญาติคนขับก็ได้นะ
เราเองก็อยากจะฟังความทั้งสองข้างครับ
นี่ขนาดสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ อืม